คุณผู้ชมครับมีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์นะฮะ
มีภรรยาเป็นคนไทยแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่คนละที่กัน
เนื่องจากว่าติดเรื่องของโควิดนะเดินทางมาไม่ได้
โอนเงินมาให้ภรรยาเป็นธุระในการจ้างหนังไปฉายให้กับผี
ดูที่ป่าช้าจีนครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
นี่แหละฮะฉายหนังกลางแปลงแบบนี้ในป่าช้า
ตอนแรกคุณชวนดิฉันไปดูดิฉันก็อยากไปดูนะ
เพราะว่าช่วงนี้หนังไม่ค่อยมีเนอะในโรงหนัง
อันนี้ฟรีที่โล่งปลอดภัยจากโควิด

บรรยากาศมันก็วางเวงเงียบเหงาแบบนี้

เพราะว่ามันคือการฉายหนังให้กับผีมรยาทดูกลางสู่ศาล

หรือว่าป่าช้าจีนสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

นะฮะก่อนที่จะฉายหนังเนี่ยทางด้านของนายยศศักดิ์สุริยจันทราทองนะ
เป็นเจ้าของสุริยะภาพยนตร์

ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางจุดทูปเชิญผีมรยาทไปชมหนังกันนะ
แล้วก็ตั้งอะจอฉายหนังกลางแปลงนะฮะ
นายศศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าคนที่จ้างเนี่ยนะเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
อยากทำบุญให้กับศพรายญาติฝากเงินมาทางภรรยาที่เป็นคนไทย
ให้ว่าจ้างหนังไปฉายที่สุสานแห่งนี้
กำหนดฉายสิบวันวันละสองเรื่อง
เริ่มฉายเมื่อวานวันแรก
ฉายไปจนถึงยี่สิบแปดสิงหาคม
เขามีเงื่อนไขว่าไม่เอาหนังเศร้านะ

หนังตลกหนังบู้หนังรักผีต่าง
ศพรายญาติจะได้เออมีความสุขแฮปปี้

ผีจะดูหนังผีทำไมเอออะไรแบบนี้นะฮะ
เคยเจอเรื่องลี้ลับเรื่องแปลกประหลาด

ส่วนใหญ่เป็นคืนสุดท้ายในการฉายหนัง

ฝนฟ้าอากาศบ้างอะไรต่างนานาคิดเสมอว่าผีมรยาทคงมาบอกลาแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วถามว่าโชคลาภได้จากผีบ้างไหมเขาบอกว่าได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันเคยฉายหนังที่สุสานแล้วถูกรางวัล ลอตเตอรี่เป็นเงินหลักแสนมาแล้ว
สุดท้ายต้องกลับไปทำบุญฉายหนังให้กับผีมรยาทดูซ้ำอีกหนึ่งรอบอะครับนะเขาให้โชคกลับมา
ส่วนใครอยากสัมผัสประสบการณ์แปลกแบบนี้ไปนั่งดูกับเขาก็ได้นะ
ไปนั่งดูกับศพระยะต่างวิญญาณผีระยะต่างได้
เชิญครับป่าช้าจีนสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาฉายทุกคืนสิบวันดูฟรีไม่เสียเงินถึงยี่สิบแปดสิงหาคม

แต่ก็อนุโมทนานะฮะเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง